อีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะเป็นเหตุการณ์วุ่นวายรับวาเลนไทย
เกิดขึ้นที่จังหวัดพัทธลุงกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่ม
เขาทะเลาะกันเรื่องหญิงอ๋อแย่งหญิง
เป็นคืนวันวาเลนไทยก็ต้องแย่งหญิงกันนะคะ
ก็มีการยกพวกตะลุมบอลในผับกลางเมืองพัทธลุง
มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนและบาดเจ็บอีกหนึ่งคนนะคะ
ตำรวจสภเมืองพัทธลุงเข้าตรวจสอบบริเวณถนนสายเอเชีย
ช่วงขาขึ้นท้องที่หมู่ที่สี่ตำบลปรางหมู่อำเภอเมืองพัทธลุงค่ะ
บริเวณหน้าผับนะคะเป็นสถานบันเทิงชื่อดังของเมืองพัทธลุง
ในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ไปพบศพเป็นผู้ชายนะคะชื่อว่านายกฤษดาเรืองศรี
ถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามอมอเข้าที่บริเวณท้ายถอยหนึ่งนัด
มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บถูกของแข็งตีที่ท้ายทอยเหมือนกัน
พลเมืองดีนำตัวส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งคนที่บาดเจ็บทราบชื่อคือนายธนาวัฒน์สงขาวเป็นเพื่อนของผู้เสียชีวิต
อาการตอนนี้ล่าสุดก็คือปลอดภัยแล้วค่ะ
ตำรวจสอบสวนกลุ่มเพื่อนของนายกฤษดาก็คือผู้เสียชีวิต
ทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายกฤษดาอยู่ในช่วงพักทหารเกณฑ์
กลับมาเยี่ยมบ้านก็เลยชักชวนเพื่อนเป็นเพื่อนสนิทในพื้นที่เนี่ย
เที่ยวฉลองเทศกาลวาเลนไทยที่ผับในตัวเมืองพัทธลุง
มากันทั้งหมด สิบสี่ คนค่ะ เป็นผู้ชายวัยรุ่นทั้งหมดเลย
นั่งดื่มกินกันอยู่แล้วช่วงท้ายก่อนร้านจะปิด
มีหญิงวัยรุ่นซึ่งนั่งอยู่โต๊ะข้างลุกไปเต้นกับนายกฤษดา
จนทำให้กลุ่มผู้ชายที่มาด้วยกันกับผู้หญิงไม่พอใจ
และโต๊ะที่อยู่ข้างกันสองโต๊ะเนี่ยผู้ชายเขาก็เลยคำเมนต์กัน
จู่นายธนาวัฒน์ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บได้ร้องขอความช่วยเหลือจากเพื่อน
เนื่องจากบอกว่าถูกตีด้วยของแข็งที่บริเวณท้ายทอยเลือดนี่อาบเลยนะคะ
จนหลังจากนั้นเกิดเหตุชุลมูลขึ้นระหว่างกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่ม
ทำให้นายกฤษดาและกลุ่มเพื่อนทั้งหมดวิ่งกรูออกมาที่บริเวณถนนหน้าร้าน
พร้อมอีกส่วนหนึ่งนำตัวนายธนาวัฒน์คนเจ็บส่งโรงพยาบาล
และขณะที่กำลังเตรียมตัวจะแยกย้ายกลับจู่นายกฤษดาก็ถูกเจาะยิงที่ศีรษะ

ส่วนผู้ก่อเหตุมีคนเห็นบอกว่าเป็นชายวัยรุ่นเป็นคู่อริด้วย
ซึ่งได้ซ้อนรถของเพื่อนอีกคนหลบหนีไปหลังจากที่เกาะเหตุ
ซึ่งล่าสุดตำรวจพอจะรู้เบาะแสของผู้ก่อเหตุแล้ว
เรียกตัวมาสอบปากคำรวมทั้งสอบปากคำเพื่อนของผู้เสียชีวิต
เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานค่ะ ครับ